ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานหนึ่งกรกฎาคมเป็นวันเปิดเทอมวันแรกใช่ไหมคะ
Welcome back to school ต้อนรับวันเปิดเทอมค่ะเด็กช่างกลนะคะ
เอาเลยมาประกาศศักดากันเลยค่ะไล่ฟันกันไล่ยิงกันนะคะ
พลเมืองดีที่เขาผ่านไปแถวนั้นพอดีเนี่ยเขาถ่ายคลิปไว้เชิญชมค่ะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงนะคะปึ๊กนั่นน่ะเสียงปืน
คันแรกเนี่ยเป็นช่างกลที่สวมใส่เสื้อสีดำเห็นไหมนั่นน่ะ
มีดดาบยาวนะคะพยายามจะไล่ฟันอีกฝ่ายหนึ่ง
ใส่เสื้อสีน้ำเงิน คันละสองคนมานะคะ
แต่ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขามีปืนมีดหรือจะสู้ปืนนะฮะสุดท้ายต้องเพ่นไปนะฮะ
ส่วนฝ่ายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยก็ยิงออกไปหนึ่งนัดนะคะ
คนที่เขาผ่านไปแถวนั้นเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ค่ะแล้วเราก็ได้เห็นพร้อมกันนะคะ
พอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนักข่าวของเราติดต่อไปที่ผู้โพสต์เลย
ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนปทุมธานีลาดหลุมแก้วหน้าสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานี
คือคนที่ถ่ายคลิปไว้เนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
ก็ไปพบวัยรุ่นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งถือมีดไล่ฟันกันก็เลยบีบแต่เตือนไปหนึ่งครั้ง
บีบแต่เตือนไปหวังจะช่วยระงับเหตุแต่ดีนะคุณไอ้วัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันไม่บ้าจี้
หันมาทำร้ายร่างกายพลเมืองดีนะข้อหาหมั่นไส้ไปอีกนะฮะ
ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายเอาล่ะถามว่าหยุดไหมพลเมืองดีบีบแตรไม่หยุดค่ะ
ทั้งคู่เห็นบอกว่ามีปืนทั้งคู่เลยนะคะก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
แต่เคราะห์ดีมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปไว้บอกว่าน่าจะเป็นนักเรียนช่างกลนั่นแหละ

ช่วงเวลาเกิดเหตุคุณดูนะสักประมาณเกือบ๘โมงเช้าเมื่อวานเนี่ย
กำลังจะเคารพทงชาติแล้วคนก็ใช้ถนนเส้นนี้เยอะ
ทุกคนพอได้ยินเสียงปืนต้องจอดรถนะคะเพราะว่ากลัวจะโดนลูกหลงนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราไปสอบถามตำรวจค่ะ
ผู้กำกับโรงพักเมืองปฐุมธานีพันธุ์ตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่นะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ว่ามอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นทั้งสองคันเนี่ยเป็นของใคร
แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของนักเรียนจากสถาบันอาชีวะที่อยู่ในระแวกไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
เนื่องจากว่าท่านเองเคยได้รับแจ้งเหตุทะเลาวิวาสกัน
ประกอบกับเมื่อวานนี้เป็นวันแรกของการเปิดเรียนใช่ไหมคะ
เบื้องต้นยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความใดทั้งสิ้น
แต่ถึงกระดันก็ตามคงต้องตามตัวทั้งสองฝ่ายนะ
มาแจ้งข้อหาแหละ